คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของคุณลุงกอกอายุห้าสิบสองที่กำแพงเพชรหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นในมุมของความเชื่อแต่ด้วยความที่ว่าคุณลุงเนี่ยค่ะ
ไม่พูด ไม่อาบน้ำ สี่ปี สี่ปี กว่าครับ อ่าฮะ ครับ สี่ปี
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะคุณลุงแกก็อยู่แบบนี้ค่ะ โอ้
ครับแต่เขาเชื่อว่าเป็นเพราะอาถรรพ์หรือเปล่าที่ทำให้แกมีอาการแบบนี้
อาถรรพ์จอมปลวก คุณลุงกอกอายุห้าสิบสองนะคะ
ชาวอำเภอโกสัมภีกำแพงเพชรค่ะอยู่เนี่ยเป็นเพลิงสังกษีอยู่คนเดียวนะคะ
ไม่มีถี่นอนหมอนมุ้งไม่อะไรไม่คุยกับใครเลย
ไม่อาบน้ำมาสี่ปีแล้ว ญาติลุงก่อค่ะนายสมศักดิ์อายุสี่สิบสาม
เล่าให้ฟังว่าสี่ปีก่อนลุงกอกก็เป็นคนปกติสติดี
ทำงานรับจ้างเจอกันทักทายมีอยู่วันหนึ่ง
ลุงกอกบอกอยากสร้างบ้าน หลังใหม่ ขุดจอมปลวกที่ขึ้นมาเป็นสิบกว่าปีที่อยู่ อายุเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ และจอมปลวกอยู่มานานมาก แล้วลุงแกขุดคนเดียวเลยนะ
ก่อนขุดไม่ขอขมาไม่ทำพิธีอะไรขุดเสร็จไปนอนเลย
อีกวันหนึ่งลุงกอกเปลี่ยนไปเลยเหมือนกับเห็นภาพหลอนวิ่งหนีเข้าป่า

แล้วลุงกอกเป็นคนละคนเลยค่ะคุณผู้ชม

ถ้าเอามุ้งมากางให้แกฉีกทิ้งเลยนะ

เคาะถ้วยเคาะจาน
แล้วให้ญาติเอาอาหารมาให้กิน
อาหารมันต้องเป็นแบบต้องร้อนนะ

อาการทั้งหมดทั้งมวลของลุงกอกเนี่ย

ที่แกไปขุดจอมปลวกอายุสิบกว่าปีทิ้ง

แต่หลังจากที่ขุดจอมปลวกวันเดียว วันนี้แกมาขุดทำไมครับ ครับ เขาจะขุดทิ้งแบบทำบ้านใหม่อะไรเงี้ย
ปลูกบ้านใหม่มันขวางที่
ที่ดินเขาอยู่เช้ามาก็ตะเคาะชามเพาะกระมังกินข้าว
ถ้าคุยกับใครก็จะไม่พูดเขาไม่คุยกับใคร
พี่น้องพ่อแม่ก็ไม่คุย ไม่คุย
ข้าวเย็นเขาก็ไม่กินนะกินข้าวร้อนเดียว

กินข้าวร้อนอย่างเดียวข้าวข้าวที่มันเย็นจะไม่กินไม่กิน
เขาจะเช้งเลย อืมต้องกินข้าวร้อนอย่างเดียว ครับ อืม
แล้วก็คือไม่อาบน้ำไม่อะไรเลย ไม่อาบน้ำไม่อะไร
แล้วก็มุ้งก็แม่เขากางให้เขาก็ดึงออก
ครับตอนเย็นเขาก็ก่อไฟใต้ถุนครับ

ก็ต้องพึ่งหมอปลานะคะหมอปลากับทีมงานไปที่บ้านลุงกอก
สิ่งแรกที่หมอปลาทำคือให้กู้ภัยมาอุ้มลุงกอกออกจากเพลิงสังกษี

ลุงกล่องไม่ยอมนะคุณผู้ชมขัดขืนตลอดเลย ครับ
นี่ไม่ยอมไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้พับ

พี่กอบอยู่เฉยเฉย เอาถอดเสื้อ พี่กอบพี่กอบเชื่อดิอาบอาบอาบน้ำก่อน นั่งเฉยนั่งเฉยนั่งเฉย นั่งเฉยนั่งเฉยถอดเสื้อครับ อ่าอ่าอ่าใส่ไว้เนาะโอเค ใส่ไว้ใส่ไว้ไม่ได้ พี่พี่พี่พี่หลับตาหลับตาหลับตา
นี่ก็เลยช่วยกันอาบน้ำให้ลุงนะคะ
หมอปลาก็เลยตัดสินใจขอเข้าไปดูในเพลิงสังกษีที่ลุงกอกอยู่หน่อย

หมอปลาก็ให้เจ้าหน้าที่อุ้มลุงกอกไปบ้านของแม่ลุง

พอไปถึงท่าทีของลุงก่อก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน

หมอปลาก็บอกญาติว่าตอนนี้ให้ลุงกอกอยู่บ้านกับครอบครัวนะ
อย่าปล่อยให้ไปอยู่เพลิงสังกษีอีกนะ
เพราะครอบครัวคือยาใจที่ดีที่สุด
ถ้าลุงกอกยังไม่หายยังมีอาการแปลกอยู่

เดี๋ยวจะพาไปรักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรี
หมอปลาก็เลยบอกว่าอาการของลุงกอกเนี่ยค่ะ

เพราะในอดีตพี่ชายของลุงกอกที่เสียชีวิตไปแล้ว
มีอาชีพเก็บของเก่ารับซื้อของเก่าอะค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่ามีพวกโจรไปขโมยของที่วัด
หรือพวกตะแกรงเผาศพ แล้วเอามาขายต่อครับ
ลุงกอกก็เลยมีอาการแบบนี้
ในตัวลุงกรอบต้องมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
เลยผม ก็รอให้พี่คนนี้แล้วคุยกับครอบครัวเขาอะ

เพราะผมก็สามารถช่วยเหลือลุงกรอบ
ให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้

ที่ผมเจอแม้กระทั่งโกรธ
โกรธที่ใส่กระดูกตะแกงเผาศพ

สำหรับคนที่อยู่ในบริเวณที่เขาเอาของมาขาย
อาจจะเกิดกับลูกกับหลานหรือคนใดคนหนึ่ง

จะไม่ คบค้าสมาคมกับใคร
แล้วก็จะทำตัวสกปรกสกมก

แล้วแนวทางในการรักษาจะทำ

แล้วก็เรื่องความเชื่อที่ผมเชื่อ
ก็ดีนะคะจริงมันต้องควบคู่นะคะ
เรื่องความเชื่อก็มุมหนึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ด้วย
ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะต้องพาลุงกอก
ไปโรงพยาบาลสักหน่อยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมาดูอาการของลุงกอกกันต่อนะคะ

เดี๋ยวเราจะตามต่อให้นะคะครับ